สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะสวัสดีค่ะ
เย็นวันนี้พบกับคุณพลอยพิมรจิตและดิฉันใบตองรัชตะวันค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
จะเจอกับเราสองคนในวันนี้แน่นอนว่ามีประเด็นร้อนมาให้ได้ตามกันอีกแล้วนะคะ

ทางด้านคุณไอซ์เองเนี่ยได้ออกมาเตือนบรรดานักเลงคีย์บอร์ดนะคะว่า
อย่าวิจารณ์คนอื่นในด้านลบ

แล้วก็ทิ้งท้ายว่าอยากให้ทุกคนเล่นโซเชียลอย่างมีสติ
และใส่ใจความรู้สึกของคนอื่นด้วย
ซึ่งก็มีบรรดาแฟนคลับเข้ามาทวิตพูดถึงเยอะแยะมากมายนะคะ
อันนี้คือเป็นทวิตเตอร์ของคุณไอซ์สรันยูนั่นเอง

ใช่แล้วนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดราม่า
แต่ที่แซ่บไปกว่านั้นก็คือดีเจเอกกี้
ชีวิตจริงคือชีวิตจริงไม่ใช่ละคร
อยากให้อยู่บนพื้นฐานของโลกความเป็นจริง
ก่อนจะตบท้ายแบบเจ็บจี๊ดเลยว่า
อย่าเป็นนางร้ายในคราบนางเอกมันบาปนะคะ

นั่นน่ะสิงานนี้เนี่ยไม่มีแต่แฟนคลับนะคะ

ก็ยังมีเพื่อนดาราเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลย

คือเห็นด้วยแหละคล้อยตามแหละ

ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการสื่อไปถึงใครอะไรยังไงกันหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องรอติดตามดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ

ที่ทำตัวเป็นนางร้ายในชีวิตจริง
แต่ว่าในการแสดงของเธออาจจะเป็นนางเอกก็เป็นได้

ทีนี้แต่ก็สุดท้ายก็คือไม่มีใครรู้ว่า

อาจจะเป็นแค่การระบายความรู้สึกผ่านโซเชียลเท่านั้น
ก็เขาบอกว่าชอบแชร์คำคมแต่ดิฉันว่ารักษณะนี้ไม่ใช่คำคม
แต่ไม่รู้ว่าหมายถึงใครหรือเปล่าอาจจะโพสต์ลอยก็เป็น
เดี๋ยวรอดูว่าจะมีเป้าหมายโยงไปถึงใคร
เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์มาให้ติดตามกันนะคะ